คุณผู้ชมครับจะพาไปที่จังหวัดบุรีรำคุณผู้ชมลองดูข่าวนี้แล้วคิดหน่อยว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับสัปเหร่อคนนี้ได้หรือเปล่า คือสัปเหร่อคนนี้ถูกเจ้าภาพแจ้งงาแจ้งแจ้งความนะครับว่า
มีการขโมยเงินในงานศพ คือตัวสับปะเลอไม่ได้เอาหรอก
แต่ลูกชายสับปะเลอเนี่ยมาเอาไป มีการตกลงกันว่าเดี๋ยวถ้าเอาเงินเอาเงินมาคืนแล้วถอนแจ้งความได้ไหมค่ะอืม
สัปเหร่อก็เอาเงินจากลูกชายมาคืนฮะ มาคืนให้เจ้าภาพแต่ว่าเจ้าภาพ ไม่ถอนแจ้งความครับคุณผู้ชมครับ เหรอ
เขาก็เลยบอกว่านี่แหละเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเอาคุณผู้ชมลองคิดดูนะ
นายชูเดชนวลศรีหรือว่าน้อยอายุห้าสิบเจ็ดสัปเหร่อวัดใหม่เรไรทองตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ร้องขอความเป็นธรรมหลังจากถูกเจ้าภาพที่มาจัดงานชาปนกิจให้ญาติเนี่ย
แจ้งความเอาผิดสับปะเลอนะครับแล้วก็ลูกชายฐานลักทรัพย์
คือเงินที่หายไปคือเงินในเชิงบาทที่ใส่ไว้ตอนจัดงานศพหายไป ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ
ตอนแรกก็ยืนยันว่าไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปแต่พอมารู้ทีหลังว่าลูกชายอะ
ที่ไปเป็นผู้ช่วยสับปะเลอน่ะเป็นคนหยิบไปก็รีบไปเอาเงินจากลูกชายเนี่ย
คืนให้เจ้าภาพต่อหน้าตำรวจที่โรงพักโดยเจ้าภาพเนี่ยรับปากว่า
ถ้าจะเอาเงินมาคืนเดี๋ยวจะถอนแจ้งความนะนะฮะแต่ปรากฏว่าไม่ยอมถอนแจ้งความ
ตามที่รับปากเอาไว้ นางแสวงภรรยาของนายน้อยเนี่ย
สับปะเลอเนี่ยเล่าบอกว่าสามีเป็นสับปะเลอมากว่าสามสิบปี
ไม่เคยเอาเงินหรือทรัพย์สินของเจ้าภาพไปแม้แต่ครั้งเดียว
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกชายก็ยอมรับว่าเป็นคนหยิบ
แต่ไม่ได้มีเจตนาจะขโมยนะอ้าวแล้วมันเป็นยังไงฮะแม่เล่าหน่อยฮะ
พี่น้องเขาเขาพอเอาไปคืนแล้วเขาก็ไม่ยอมอีก

ครั้งแรกว่าเขาจะ เออไม่ดำเนินคดีเขาจะ เลว คือเลวต่อกันนะเลิกเลิกเลวต่อกัน โรงพัก ค่ะ ตอนเอาเงินไปคืนไปคืนที่ไหน ต่อหน้าตำรวจเลยใช่ไหม ตอนนี้
กลัวอะไร ก็กลัวว่าเขาจะไม่ยอมแล้วกลัวเขาลูกอะมันก็จะต้องดำเนินคดีก็แล้ว คุณผู้ชมครับพระเจิมศักดิ์พระลูกวัดแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นญาติของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่า
ตอนแรกญาติของผู้ตายก็ไม่ได้อยากจะแจ้งความหรอกนะ
แต่สับปะเลอเป็นคนท้าให้แจ้งเองอ้าวยังไง
แต่สุดท้ายมายอมรับว่าลูกชายเป็นคนเอาเงินไป
แล้วเอาเงินมาคืนให้ครอบครัวของผู้ตาย
แต่ลูกชายให้พ่อให้แม่มารับหน้าแทนไม่เห็นเคยมาขอโทษเลย

สิ่งของหรือเงินในเชิงบาทเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เสร็จพิธีแล้วเนี่ยสิ่งของทั้งหมดจะเป็นของสงฆ์ครับ
ส่วนญาติจะไถ่หรือจะขอเอาทรัพย์สินใดในเชิงบาทคืนกลับไปเนี่ย

สับปะเหลอไม่มีสิทธิจะเอาไป
เรื่องคดีเขาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจครับ